มาแล้วเหรอ กลับเข้าสู่รายการศึกวันทรงตัวนะครับผม

ช่วงนี้ คนชนะเมื่อรอบที่แล้วต้องเป็นคนเลือก ครับ
ระหว่างบาทาเปิดแผ่นกับไม้กระดกอย่าตก ซี่ โอ้โ ห

แต่คนที่ทีมที่จะเล่นก่อนคือทีมผู้แพ้

อยากเห็นเขาแบบ อยากเห็นข้าวซอยบาทาเปิดแผ่นใช่
ในรอบที่สองนี้เราจะมีให้ผู้แข่งขันเลือกสองเครื่องเล่น
เครื่องเล่นที่มีชื่อว่าบาทาเปิดแผ่น
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องยืนทรงตัวบนแผ่นวงกลม
ที่หมุนอยู่ตลอดเวลาภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ
ไม้กระดกอย่าตกสิ
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องทรงตัวอยู่บนไม้กระดกที่กระดกทั้งซ้ายและขวา
ภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ
ในรอบนี้กับคำถามที่มีไม่จำกัด
พร้อมกับตอบคำถามจากพิธีกรให้ได้มากที่สุด

รอบนี้ทีมต้นธนสิทธิ์ได้หมวด

อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้กี่คะแนน
พร้อมนะคุณกิต หกสิบวินาทีตกน้ำไปไม่เป็นไรพร้อมนะคุณกิตนะ
เวลาหยุดเดี๋ยวให้เพื่อนขึ้นไปแทน

ภูโคลนเป็นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอบ

ดอกไม้จากผ้าใยบัวเป็นของจังหวัดนนทบุรีตอบ

ปลาสลิดหอมทอดกรอบเป็นของอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรสาครตอบ

ผ้าไหมมัดหมี่เป็นของจังหวัดบุรีรัมย์ตอบ

กระเป๋ากระจูดเป็นของจังหวัดสุราธานีตอบ

สเต็ปการทรงตัวของคุณกิตนั้น โอ้โหเหมือนเขากำลังวิ่งหลบตัวอะไรสักอย่างครับพี่น้องครับดูครับ
กระโดดหลบโอ้ยกระโดดไปนั่นกระโดดมาแฮ่จนเสียหลักตั้ม
ลงน้ำไปเรียบร้อยครับพี่น้อง

ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ง่าย
ไม่ง่าย ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะฮะ
เรามาดูกันพลูโคนเป็นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือเปล่า

ถูกนะครับ เป็นแหล่งน้ำแร่นะฮะ และเป็นโคลนธรรมชาติ

เขาอยู่ใต้ดินมีความร้อนนะฮะ๖๐๑๔๐องศาเซลเซียต

ดอกไม้จากผ้าใยบัวเป็นของจังหวัดนนทบุรี

ถูกถูก ต้องนะฮะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีของเรา นี่เองนะฮะเออ ใช่ครับ
ปลาสลิดหอมทอดกรอบเป็นของอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรสาคร

นี่นะฮะ และอีกอันหนึ่งตกไปเสียงดังมากเลยไม่ได้
ใช่เหมือนไม่ได้ตอบอะ
เหมือนสิบล้อแบบว่าหักหลบเสียหลักลงลำตะคองอะ

เดี๋ยว เดี๋ยวจะคอยรอดู ถ้าผมถามคุณ
ฮะ กระเป๋ากระจูด กระเหมือน เหมือน

ไม่ยอมไม่ยอมแก่
กระเป๋ากระจูดถ้าคุณจะตอบเป็นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือเปล่า

ถูกเป็นของสุราษฎร์ธานีนะฮะแต่ไม่ได้ คะแนนไป กระจูดเป็นพืช

ทีมต้นธนสิทธิ์ทำไปได้สองคะแนน
กับเวลาที่เหลืออีกสามสิบเจ็ดวินาที

ประเทศไทยมีตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด

ถ้าพร้อมแล้ว สามสิบเจ็ด วินาทีเป็นของน้องต้น

สมหญิงกินกล้วยฉาบม้วนของจังหวัดพัทลุง

น้องปริมอยากเข้าแตน

แอะแอะแม่ลูกอ่อน

แววตาและสีหน้าของคุณต้นธนสิทธิ์นั้น

ต้นครับต้นครับดึงสติกลับมาครับต้นครับต้นครับต้นครับต้น

หายไปกับสายน้ำ

จริงเหรอ ไม่ได้ฟังไม่มีสติฟังเลยใช่ไหมจริง คือฟัง
คือฟังแต่มันก็ไม่รู้ว่ามันใช่จังหวัดนั้นหรือเปล่าอะ
สมหญิงกินกล้วยฉาบม้วนของจังหวัดพัทลุง
ตอบว่าผิด จริงๆคือถูก นะฮะ จำไม่ได้อ๋อ

ทำไปหนึ่งข้อหนึ่งคะแนนครับ
ทีมต้นธนสิทธิ์ทำคะแนนได้สามคะแนน
กับเวลาที่เหลืออีกยี่สิบสามวินาที
อันนี้อะไรน้องมีนทำอะไร วอร์มวอร์มวอร์มวอร์ม ยังไม่เริ่มใช่

อย่าเพิ่งเปิดนะห้ามเปิดนะเดี๋ยวน้องร่วงไม่ได้นะ

จิงจา จิงจา เฮ้จา จ้า เฮ้
โอ้ย พอแล้วพี่ป้องคิดว่าน้องมีนเหลือเวลา ยี่สิบสามวินาทีจะทำได้กี่ข้อครับ
โอ้ให้ ยี่สิบสาม ข้อเลย
เรียกขวัญและกำลังใจ กับผู้หญิงนี่นะเราถึงไหนถึงกันนะ เรานี่นะ เป็นเพศที่อ่อนหวาน นะฮะถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว
กล้วยตากอบน้ำผึ้งมันรังนกเป็นสินค้าของจังหวัดพิษณุโลกตอบ ผิดค่ะ
ไข่เค็มแม่เกียวและไข่
เค็มบางเลนเป็นของจังหวัดฉะเชิงเทราตอบ ผิด
กัญญาใส่ผ้าไหมลายราชวัตรของจังหวัดสุรินทร์ตอบ วิวัฒน์นุ่งสโลงหางกระรอกของจังหวัดกาฬสินธุ์ตอบ จังหวัดกาฬสินธุ์ตอบ ถูก น้องมีนสาวหน้า
ของเรานั้นดูลีลาท่าทางของเขาแล้วโอ้
เหมือนจะตั้งการ์ดไปต่อยมวยที่ไหนครับดูครับดูโอ้ย
สู้ใครไม่สู้จะมาสู้กับเครื่องเล่นของรายการเรา
ไม่รอดสิครับพี่น้อง โอ้นะฮะ

เป็นสินค้าของจังหวัดพิษณุโลก

ไข่เค็มแม่เกียวและไข่เค็มบางเลน

ของจังหวัด ฉะเชิงเทรา ไม่รู้ค่ะ หนูบางเลนหนูก็นครปฐมรู้ แต่ได้คะแนนส่วนอีกหนึ่งข้อฮะกัญญาใส่ผ้าไหมลาย
ราชวัตรของจังหวัดสุรินทร์ตอบว่าถูกถูกต้องนะฮะได้ไป
องคะแนนครับ รวมทั้งหมดเกมบาทาเปิดแผ่นนะฮะทีมของน้องต้นนะฮะทำไปได้ห้าข้อห้าคะแนนครับ

ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันว่าทีมพี่โป้งเนี่ย